ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันก่อน

คนนี้เขาก็พายเรือไปซ่อมไฟส่องกุ้ง
ในบ่อเนี่ยนะ และทีนี้ปรากฏว่าไฟฟ้ามันรั่วค่ะ
ทีนี้รั่วเขาก็เลยถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิต
ภรรยาเนี่ยทำงานอยู่ที่บางนากรุงเทพ
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อติดต่อไม่ได้
ก็เลยขับรถกลับมาเนี่ยค่ะเพื่อมาดูสามี
ปรากฏว่าเห็นแค่รองเท้าแล้วก็รถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างบ่อ
เธอก็รีบไปแจ้งกู้ภัยนะคะบอกว่าให้ช่วยมาค้นมาดูหน่อย
ปรากฏว่าในที่สุดก็พบศพลอยมา
อยู่ในน้ำเนี่ยนะคะอยู่กลางบ่อกุ้งเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองของคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพพานทองและกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถาน
ก็ไปตรวจสอบเหตุว่ามีคนถูกไฟช็อต
จนเสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำในพื้นที่หมู่สี่ตำบลบางนางอำเภอพานทอง

ที่เกิดเหตุเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งและบ่อเลี้ยงปลาสองบ่อ
เนื้อที่เนี่ยประมาณห้าสิบแปดไร่
พบศพของนายอานนท์ถวายนินอายุยี่สิบแปดปีชาวกรุงเทพ
ลอยอยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งเลยค่ะ
สภาพศพนี่คือ ถูกช็อตนะคะ
ก็เลยสภาพศพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มือทั้งสองข้างยังกำปลั๊กไฟและสายไฟก็โยงผ่านบ่อน้ำเอาไว้แน่นเลย
กู้ภัยทำการปิดกระแสไฟฟ้าก่อนจะนำศพขึ้นมา
โดยมีภรรยาและแม่ของผู้ตายยืนดูศพด้วยความเศร้าเสียใจนะคะ
ตำรวจสอบปากคำนางสาวพัทราวันแข็งเขตกัน
ภรรยาผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะที่นั่งร้องไห้อยู่
ก็ทราบว่าโทรศัพท์พูดคุยกับนายอานนท์สามี

แต่หลังจากนั้นไม่สามารถติดต่อได้ด้วยความที่เป็นห่วง
ก็เลยเดินทางมานะคะจากบ้านย่านบางนากรุงเทพ
ถึงบ่อกุ้งในตอนสามทุ่ม เมื่อมาถึงเนี่ย
ก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ทางเข้า
แต่ไม่พบตัวสามีก็ไปดูที่บ้านพัก
ก็อยู่ตรงช่วงท้ายบ่อไปพบรองเท้าและโทรศัพท์ค่ะ
ในที่สุดก็พบศพลอยอยู่ในบ่อกุ้งเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุน่าจะออกมาให้อาหารปลาและกุ้งแล้วเปิดไฟ
จะได้ดักกุ้งไปขายในตอนเช้าค่ะ
แต่ทีนี้เปิดไฟแล้วเอ๊ะทำไมไฟมันไม่ติด

แต่ลืมตัดกระแสไฟนะคะ
ก็เลยทำให้ถูกช็อตจนเสียชีวิตค่ะ

ว่าแบบหนูตอนแรกจะเข้ามา
แล้วเขาพอดีจะไปตั้งร้านกลัวจะไปตั้งไม่ทัน

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปหาเองไม่ต้องเข้ามาหรอก
เดี๋ยวสักสี่โมงจะเข้าไปหาที่ตลาด
เราก็เออสี่โมงเราก็โทรมาคราวนี้ติดต่อไม่ได้แล้ว
ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วงนั้นนะคะ

ออกมาเปิดไฟดักกุ้งเนี่ยค่ะออกมาดูบ่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แบบมาให้อาหารปลาอะไรแบบนี้พี่มาดูบ่อเดินดูบ่อค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็สอบปากคำภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
แล้วก็ส่งศพชนะสูตรอย่างละเอียด
ก่อนจะให้ญาตินำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ